ขณะที่เหตุการณ์กลุ่มขบวนการล็อกผลการแข่งขันในไทยลีกสองเมื่อปี สองพันห้า
ซึ่งก่อนหน้านี้สมาคมกีฬาฟุตบอลได้มีการแถลงข่าวจับกลุ่มผู้กระทำผิด
ได้แก่ณัฐกรฉิมพาลีอดีตผู้ตัดสินจำเลยที่หนึ่งเธอศักดิ์ทองกร่ำอดีต
ผู้ตัดสินจำเลยที่สองแล้วก็พงพันธ์วงสุบันอดีตผู้บริหาร
สโมสรฟุตบอลจำเลยที่สามนะครับในความผิดฐานล็อกผลการแข่งขันและจ้างวาน
ให้การตัดสินไม่เป็นธรรมโดยให้เข้าข้างสมุทรสาครเอฟซี
ในเกมที่พบกับระยอง เอฟ ซี เมื่อปี
ล่าสุดศาลมีคำสั่งพิพากษาว่าจำเลยที่หนึ่งที่สองแล้วก็ที่สาม
จำคุกจำเลยทั้งสามคนคนละหนึ่งปีแล้วก็ปรับอีก สองแสน บาท
แต่สารพิเคราะห์คำฟ้องแล้วเห็นว่าจำเลยทั้งสามรับสารภาพเป็นประโยชน์
จึงลดกึ่งหนึ่งคงเหลือคนละหกเดือนปรับอีกหนึ่งแสนบาท
นะครับและเนื่องจาก มีความประพฤติของจำเลยไม่ปรากฏข้อเสียหายร้ายแรงนะครับ
และไม่เคยได้รับโทษจำคุกมาก่อนจึงสั่งให้รอลงอาญาเป็นเวลาสองปีนะครับ